ว่ามีประชาชนเนี่ยเดินทางมารอเข้าร่วมพิธีเข้ารอชมริ้วขบวนพระราชอิสริยยศกันตั้งแต่เมื่อวันก่อน
คือมาจับจองพื้นที่นอนริมถนนกันเลยนะคะ
แล้ววันนี้ค่ะช่วงสายจนถึงตอนนี้เนี่ยฝนก็ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
บริเวณที่ท้องสนามหลวงแต่ว่าประชาชนที่เดินทางมาเนี่ยไม่มีใครย่อท้อเลยนะคะ
เพราะว่ามาด้วยใจที่อยากที่จะเข้าร่วมงานพระราชพิธีสำคัญนี้จริง
ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกันนะคะ จากคุณนำโชคบุญชู ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์ค่ะ
ครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์นะครับ
ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่ประชาชนนั้นทยอยเดินทางมาจับจองพื้นที่นะครับ
เพื่อที่จะเข้าร่วมในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ซึ่งดูจากพื้นที่นะครับเราก็จะเห็นว่ามีประชาชนนะครับเริ่มจับจองพื้นที่กันบ้างแล้วนะครับ
ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยตลอดทั้งช่วงสายแล้วก็ช่วงก่อนจะถึงช่วงกลางวันที่ผ่านมานะครับ
ก็มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้อ่าประชาชนนั้นก็ต้องมีการป้องกันป้องกันการเปียกนะครับ
โดยการมีทั้งร่มมีทั้งเสื้อกันฝนนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ประชาชนที่มาปักหลักรอกันอยู่ที่นี่นะครับ
สวัสดีครับคุณพี่ครับมาจากที่ไหนครับ
มาจากจังหวัดนนท์ครับนนทบุรีครับ

ตั้งแต่เก้าโมงเช้าครับ วันนี้เหรอครับ ของวันนี้ครับมาตั้งแต่ วันนี้ฝนตกเราป้องกันตัวเตรียมตัวยังไงกันครับ
เตรียมตัวก็เอาร่มมาครับแล้วก็เสื้อกันฝนมา
ครับ อยู่ยันเสร็จพระราชพิธีของพ่อครับ ครับ
มากับใครบ้างครับ มากับแฟนครับ แล้วก็มากับเพื่อนเพื่อนพี่เขาอยู่เมืองเมืองกาญ
วัดกาญจนบุรีและพี่อยู่เพชรบูรณ์มาเจอที่นี่ครับไม่ถอยครับก็มาเจอกันที่นี่ครับ
ก็ผมมาสองคนพี่เขามาสามแล้วพี่เขามาสองคนครับแล้วก็เจอกันที่เนี่ยครับ
ฝนตกก็มีร่มกลางมีเสื้อกันฝนแล้วก็เตรียมยามาครับ
ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของประชาชนที่ ตั้งใจที่จะมาถวายความเคารพของในหลวง
นะครับก็จะเห็นว่าประชาชน เริ่มทยอยมากันมากขึ้นเรื่อยนะครับ
แม้ว่าจะมีฝนตกแต่ว่าก็ไม่ย่อท้อนะครับ
ทุกคนต่างที่จะ มารอนะครับ
เพื่อที่จะให้ได้เข้าร่วมพระราชพิธีครั้งนี้ครับ
เดี๋ยวเราสอบถามอีกหนึ่งคนนะครับ
ที่มาปักหลักรออยู่ที่นี่นะครับ

มาจากกรุงเทพเนี่ยค่ะสวนสยามค่ะ
นอนรออยู่ที่นี่เลยนะครับ

เมื่อวานเนี้ยเมื่อคืนนี้ฝนตกครับเป็นทำยังไงกันบ้างครับ

แล้วเราจะดูแลรักษาสุขภาพ
อ๋อเดี๋ยวพารากันไว้เลยค่ะ

ร่วมพระราชพิธี ใช่

ก็อยาก มาส่งเสด็จครั้งสุดท้ายนะคะ ขอบคุณค่ะ

เรียกได้ว่าทยอยมาเรื่อยนะครับ
ยอยมาเรื่อยแม้จะมีฝนตกก็ตามนะครับ

เป็นจุดที่เกือบจะถึง

เป็นจุดบริเวณหน้า พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ

จิตอาสานะครับที่จะมาบริ
มาบริจาคแล้วก็มา

มอบ เสื้อกันฝนนะครับ

ปักหลักอยู่หน้าที่นี้นะครับ

ประชาชนทุกคนนั้นต่างตั้งใจที่จะ

แล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนสำคัญ
ที่จะร่วมในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ

ที่จะคอยตรวจตรวจตรา